ดูเหมือนการแถลงผลสอบสวนการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์ของศูนย์อำนวยการ
ต่อต้านการทุจริตแห่งชาติที่มีผลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน

เมื่อผลเอกภัยบูลนั้นยืนยันต้องส่งบางประเด็น
ที่มีข้อสงสัยไปให้ปปชสอบสวนหลังมีการติดใจคำว่าค่าหัวคิวกับค่าที่ปรึกษานะครับ
ในขณะที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรได้ให้สัมภาษณ์หลังรับฟังการแถลงข่าวของคณะกรรมการสอบสวน
โดยได้ขอบคุณนายพิสิทธิ์ลีลาวัชิโรภาสผู้ว่าการสตง.
ที่ตรวจสอบทุกอย่างชัดเจนว่าโครงการนี้ไม่มีการทุจริตหรือว่าเรียกค่าหัวคิว
แต่ก็สงสัยว่าเหตุใดคณะกรรมการจึงไม่ยอมจบและจะส่งเรื่องไปให้ปปชสอบสวนต่อ
และพยายามดึงเอาหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มาสอบสวนต่อ
และยังระบุได้ว่ารู้สึกเสียใจที่ไม่เคยเชิญให้ไปร่วมแถลงข่าว
หรือว่าชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยแต่ว่ากลับไปเชิญคนอื่นมาร่วมรับฟัง
ขณะที่พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าสอตชก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังรับฟังการแถลงผลสอบว่า
คงตอบไม่ได้ว่าพอใจผลการสอบสวนหรือไม่เพราะหากบอกว่าไม่เชื่อแล้วจะทำอย่างไร
ที่สำคัญสิ่งที่คณะกรรมการตรวจสอบมาในแง่กฎหมาย
หากไม่เชื่อมโยงในการทำผิดกฎหมายแล้วจะไปดำเนินการอะไรได้อีก
ตอนนี้ติดใจเรื่องเดียวคือเซียนอุที่ต้องส่งให้ปปชไปตรวจสอบต่อ
โดยช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับตัวแทนจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
และสำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
หรือว่าปปทร่วมกันแถลงผลการสอบสวน
โครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์จังหวัดประจวบคิริขัน
โดยมีนายเรืองไกรลีกิจวนิษฐ์และนายจตุพรพรมพันธ์
ประธานนปชในฐานะผู้ร้องมาร่วมรับฟังด้วย
โดยนายประยงปริยาจิตเลขาธิการคณะกรรมการปปทระบุนะครับว่า
ได้ตรวจสอบเอกสารแล้วก็สอบปากคำจากภาครัฐและเอกชน
สรุปได้ว่ามีการจ่ายเงินกันจริงระหว่างเอกชนกับเอกชน
ซึ่งทั้งสองฝ่ายระบุว่าเป็นการให้ค่าตอบแทนทางธุรกิจ
ค่าชักนำงานมาให้ซึ่งเป็นวงเงินร้อยละหกถึงเจ็ดของค่าจ้าง
ซึ่งถือเป็นราคาตามราคาท้องตลาด
เช่นเดียวกับนายพิสิทธิลีลาวัชิโรภาสผู้ว่าสตงที่ระบุว่า

กรณีของเสียนอุก็ไม่พบมีการเก็บค่าหัวคิว
แต่เป็นเพียงค่าที่ปรึกษาให้กับบริษัทที่เป็นโรงหล่อเท่านั้น ข้อที่จริงจากการตรวจสอบเนี่ย ทั้งจากหลักฐาน ทางการเงินก็ดีทั้งจากหลักฐาน ปากคำของห้าโรงหล่อ คือต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าในประเด็นโรงหล่อนั้น
มีการ จ่ายค่าใช้จ่ายอันหนึ่งที่เรียก เรียกว่าเป็นค่าที่ปรึกษา
หรือค่าที่ มีการแนะนำ ให้ได้งานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทั้งหมดฟัง

ตรงกันว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการโครงการ
ของตัวโรงหล่อแต่ละโรงหล่อเองนะครับ
วงเงินของทั้งสัญญาที่เป็น ค่าใช้จ่ายของที่เรียกว่าค่าจ้างที่ปรึกษา
ที่เราเรียกว่าเงินทอนหรือจะเรียกว่าหัวคิวอะไรก็แล้วแต่
แต่ก็ไม่เคยมีการทุจริตอย่างใดที่มีการเอาเงินมาบริจาคคืน
ให้กับหน่วยงานหรือว่าทางราชการนะครับ
โดยหลังการแถลงผลสอบสวนทางด้านประธานนปช.
ยังคงตั้งข้อสังเกตถึงคำจำกัดความคำว่าค่าหัวคิวกับค่าที่ปรึกษา

พร้อมเรียกร้องให้ตรวจสอบการเสียภาษีของเซียนอุ
ในฐานะที่รับเงินจากค่าเป็นที่ปรึกษารวมถึง ยี่สิบ ล้านบาท

แล้วก็เรียกร้องให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของบุคคลนี้
ก็น่าจะรู้ว่ามีเงินไหลไปถึงใครบ้าง
ซึ่งพลเอกภัยบูลก็รับจะส่งเรื่องต่อไปให้ปปชเป็นผู้ตรวจสอบต่อไปครับ